มาดูเหตุนี้เกิดจากความเมาเหมือนกันนะครับ
แล้วก็เป็นเหตุที่บอกว่าไม่ใช่ที่ที่พี่จะมานอนได้นะ
ตรงนี้นะครับเพราะว่าเป็นหน้าร้านสะดวกซื้อ
พนักงานสาวของร้านสะดวกซื้อก็ต้องแจ้งตำรวจนะครับ
ให้มาช่วยปลุกพี่คนนี้หน่อย
ตำรวจมาถึงก็สายหน้าเหมือนกัน
นั่งนี้เออเมาแล้วก็นั่งดีๆ นั่งดีๆนั่งดีๆเป็นเซลล์มากอะ เกือบนี้เกือบนี้

นี่แหละฮะเหตุเกิดที่หน้าร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลเว่นนะครับ
สาขารัตนโกศิลป์นะครับที่จังหวัดเชียงใหม่
เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสายตรวจสพช้างเผือกเมืองเชียงใหม่
ก็ได้รับแจ้งก็มาพยายามปลุกกันแล้ว

ขี้เมานะฮะก็ดื้อจะไปนอนขวางทาง
เดินเข้าร้านสะดวกซื้อนะฮะ

เจ้าหน้าที่เกลี้ยกล่อมนานกว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับ

เจ้าหน้าที่ก็กลัวจะเดินไปกลางถนนอีก

ก็จึงเรียกรถให้มารับตัวไปนอนที่โรงพักแทน

แล้วก็ให้ส่างเมาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ